คุณผู้ชมครับกรณีที่ครอบครัวหนึ่งได้ขับรถไปตามถนนที่เป็นโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์เส้นบางปะอินโคราชแล้วก็ถูกเสาไฟฟ้าของโครงการล้มลงมาทับรถนะครับจนพังเสียหายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
ล่าสุดทางกรมทางหลวงยืนยันนะครับว่าจะเยียวยาให้อย่างถึงที่สุดเบื้องต้นจะจัดหารถคันใหม่แทนรถที่เสียหายด้วยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
ภาพจากกล้องหน้ารถเก๋งเคราะห์ร้ายคันนี้

นาทีชีวิตในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังพวกเขาพ่อแม่ลูกที่อยู่ภายในรถ
ถูกเสาไฟฟ้าในโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์
เส้นทางบางประอินสระบุรีโคราช
พื้นที่ตำบลสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ล้มทับรถเก๋งจนกระจกหน้ารถแตกระจาย
สร้างความหวาดกลัวให้กับลูกชายของเขา
ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดหลังประสบอุบัติเหตุ
อันติดประกันชั้นหนึ่งของนางสาวนัทชวันสังเมือง
เจ้าของรถที่เพิ่งออกรถมาใช้งานได้ไม่ถึงเดือน
อยู่ในสภาพหน้ารถพังเสียหายเกือบทั้งหมด
ทั้งยังทำให้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัส
กระดูกซี่โครงบริเวณลำคอร้าว
ต้องใส่เฝือกดามคอนานกว่าสองเดือน
คุณหมอบอกกระดูกซี่โครงร้าว

คุณหมอแจ้งว่ามันเป็นซี่ที่ใกล้ก้านประสาทสมองที่สุด
ทางโรงพยาบาลก็พาพี่เข้าเครื่องซีทีสแกนซ้ำหลายรอบ
รวมทั้งอวัยวะภายในของพี่
เพราะพี่ระบมช่องท้อง
นะคะแล้วก็มีการงดน้ำงดอาหาร

ส่วนสามีและลูกชายของเธอรอดชีวิตมาได้

โดยเธอบอกว่าตลอดระยะเวลาที่รักษาตัว
มีเพียงตัวแทนของหน่วยงานกรมทางหลวง

แต่ก็ไม่มีใครแสดงตัวรับผิดชอบเยียวยา

ก่อนที่เธอจะเข้าแจ้งความที่สพนสาหร่าย

เกลี่ยถึงสองครั้งแต่ก็ไม่เป็นผล
คู่กรณีไม่ยินยอมจ่ายค่าเสียหาย
ตามที่ครอบครัวผู้บาดเจ็บเรียกเก็บ
แต่ยื่นข้อเสนอให้เป็นค่าสินไหมทดแทน

และยังออกมาโต้ข่าวในข้อมูลที่บิดเบือนความจริง
จึงตัดสินใจโพสต์เรื่องราวนี้ผ่านโลกออนไลน์
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมจากสังคม
เพราะว่าในวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยมีการลงลิงก์ข่าวบ้างเล็กนะคะ
ว่าเกิดอุบัติเหตุเส้นนี้สายนี้
แต่หลังจากนั้นพวกพี่ก็อยู่กันอย่างเงียบ
เพราะมั่นใจนะคะคาดหวังอย่างสูง
ว่าโปรเจกต์ช้างระดับชาติ
ย่อมต้องมีมาตรฐานงานระดับชาติ
แต่ถ้าผิดพลาดไปแล้วด้วยเหตุอันใด
เขาต้องมีการตระหนักได้
และต้องรีบวางมาตรการแก้ไข
และสิ่งที่สำคัญที่ควรที่จะต้องมีคือ
จิตสำนึกคุณธรรมระดับชาติ
ในการที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่พวกเขากระทำ
ข้อมูลทางฝั่งนายบัญชาสุทัยบำรุงผู้อำนวยการสำนักก่อสร้างสะพานกรมทางหลวง
ยืนยันว่ากรมทางหลวงไม่ได้มีส่วนรู้เห็น
กับการเจรจาค่าเยียวยาก่อนหน้านี้
โดยเข้าใจว่าเป็นการเจรจาตกลงกับบริษัทรับเหมาเท่านั้น
ส่วนกรณีเยียวยาผู้เสียหายกรมทางหลวงไม่ได้นิ่งนอนใจ
และจะเยียวยาผู้เสียหายอย่างเหมาะสมที่สุด
ซึ่งหากผู้เสียหายต้องการรถคันใหม่
ทางกรมทางหลวงก็จะดำเนินการให้
เบื้องต้นในวันพรุ่งนี้จะหารือในที่ประชุม
ผู้รับเหมาและบริษัทประกัน
เพื่อหาข้อสรุปรวมทั้งจำนวนเงินเยียวยาที่แท้จริง
พร้อมยืนยันว่าการเยียวยาจะทำให้ผู้เสียหาย
พอใจอย่างแน่นอนแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานความเหมาะสมด้วย
ด้านร้อยตำรวจเอกวิวัชชัยรักแก้วรองสารวัตรสอบสวน

คดีความเรื่องนี้มีการเจรจาเสร็จสิ้นไปแล้วสองครั้ง คือวันที่ เก้า และ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา โดยผู้เสียหายเรียกค่าสินไหมทดแทนจำนวนกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ขาดรายได้ระหว่างเจ็บป่วย รวมทั้งได้รับทุกเวทนาทรมานร่างกายและจิตใจ
แต่ท้ายสุดแล้วยังเจรจาไม่ลงตัว
จึงมีการเสนอค่าสินไหมทดแทนในเบื้องต้น ห้าหมื่น บาท
โดยผู้เสียหายไม่ขอรับเงินจำนวนดังกล่าว
ส่วนเรื่องคดีความนั้นขณะนี้กำลังรวบรวมเอกสาร
เพื่อส่งฟ้องต่ออายการพร้อมแจ้งข้อหาขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายและมีผู้บาดเจ็บสาหัส
ส่วนเรื่องค่าเสียหายถ้าตกลงกันไม่ได้
ก็ต้องแนะนำให้ไปฟ้องร้องทางแพ่งต่อไป เมธานันท์ สินวัฒนโชติถ่ายภาพ ระวีการแก้ววิจิตรข่าวไทยรัฐทีวี